คุณผู้ชมครับตอนนี้ธุรกิจศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง

มีการหันไปจับกลุ่มของคนรักสุขภาพมากขึ้น

มีการจัดแคมเปญกระตุ้นการใช้จ่าย
รวมทั้งโปรโมชั่นลดราคาสินค้าด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
โฮมโปรดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่ ยี่สิบ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่กว่าร้อยละแปดสิบเป็นกลุ่มลูกค้าบ้านเก่า
และอีกร้อยละยี่สิบเป็นกลุ่มลูกค้าบ้านใหม่
เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายในช่วงภาวะเศรษฐกิจ

ลดราคาสินค้าหลายรายการ
สมาชิกโฮมการ์ดเมื่อช็อปครบทุก หนึ่งหมื่น บาท
รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท

มอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมให้ด้วย

วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ
อยากจะเชิญลูกค้าคนรักบ้านทุกท่านนะครับ
ช้อปผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ
ทั้งรายการปกติหรือผ่อนชำระ
รับเงินคืนสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนสอง

แล้วยังมีโอกาสผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน หรือทั้งร้านนะครับ
ลองมาดูว่าชอบแบบไหนก็ช็อปแบบนั้น
วันนี้ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ โฮมโปรทุกสาขาครับ

วิธีการนี้จะช่วยสร้างความจงรักภักดีต่อแบรนด์
และช่วยกระตุ้นการจับจ่ายครึ่งปีหลัง
ที่ประเมินว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวดีขึ้น
ถ้าเรามองแนวโน้มเศรษฐกิจเนี่ย
แล้วทุกวันเนี่ยการใช้บัตรเครดิต
Member Home Card ทุกคนต้องมีบัตรเครดิต

เรามี เจ็ดสิบเจ็ด สาขาทั่วไทย

แปดสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธนาคารมีสาขาทั่วครอบคลุมหมด
แล้วโฮมโปรก็มีครอบคลุมเกือบทั่วประเทศเนี่ย

งั้นถ้าถามเทรนด์ต่อไปที่ไปเนี่ย
สินค้าพร้อมบริการให้กับกลุ่ม
เทรนด์รักสุขภาพที่ได้รับความนิยม
ทำให้โฮมโปรเริ่มหันมาลุกตลาดกลุ่มนี้

ด้วยการเปิดศูนย์บริการเรื่องจักรยานที่ครบวงจร
ตั้งแต่แบรนด์จักรยานนับสิบแบรนด์

และบริการเลือกจักรยานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรักสุขภาพ
มันมีจักรยานตั้งแต่เด็กเล็ก
แบบสามล้อ ใช้ขากระเถิบกระเถิบ
ไปจนถึง turn pro คันหลักหมื่นหลักแสน
เรามีเอ่อเราเรียกว่า tailor-made

หรือลูกค้าท่านใดจะมีวัยต่างๆสา
มารถที่จะมา fix เหมือนเราตัดสูทนะครับ

อย่างเตียงนี้เป็นเตียงที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้พอดีกับความสูงของเข่า
และจัดวางให้เดินเข้าได้สามด้าน
พร้อมกับตกแต่งบรรยากาศภายในห้องด้วยสีโทนอ่อน

ขณะเดียวกันจะติดราวจับในมุมต่างๆอย่างห้องน้ำห้องครัว
ให้ผู้สูงอายุช่วยพยุงตัวเองระหว่างนั่งหรือเดินได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัย
อย่างระบบเปิดปิดไฟด้วยเซ็นเซอร์
เพื่อสะดวกต่อการใช้งานของผู้สูงอายุ
เราเองทุกคนผมเชื่อว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ อัพแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเกือบทุกบ้านนะครับเกือบทุกครอบครัวมีสังคมผู้สูงอายุ
นั้นในเชิงของภาคธุรกิจโฮมโปรเนี่ยก็มองตลาดตรงนี้
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์หรือ Product ต่างๆนะครับ
ที่จะเป็นเรื่องของ safety ที่เป็นเรื่องของ home care
ที่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับตั้งแต่การเดินการใช้ชีวิต
โดยเฉพาะห้องน้ำของผู้สูงอายุเนี่ย
เราเองเรามีการพัฒนา Product พวกนี้เพื่อรองรับกลุ่มนี้ค่อนข้างจะชัดเจนครับ
และก่อนสิ้นปีนี้ค่ะจะมีแผนกระตุ้นการจับจ่ายอีกครั้ง
ที่ผู้บริโภคสามารถซื้อวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์ตกแต่งบ้านได้ในราคาพิเศษค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน